สวัสดีครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าสุดสัปดาห์นี้เป็นหนึ่งสุดสัปดาห์นะครับ
ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ชีวิตการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศ
เพราะว่าสภาพอากาศยังคงแปรปวนอยู่นะครับ
ใครจะเดินเรือก็ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง

แต่ว่าตามอ่าวต่างนะครับมีสภาพอากาศที่เลวร้าย
มีโอกาสเจออยู่จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวมาดูปัจจัยต่างที่เอื้อต่อการเกิดสถานการณ์เหล่านี้กันก่อน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ถ้าหากดูจากภาพจะสังเกตว่าสถานการณ์ฝนมีการเขยิบตัวนะครับ
จากบริเวณทางตอนล่างของประเทศนะครับ
ค่อยขึ้นไปตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศก็มีฝนเพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือถ้าหากคุณผู้ชมดูภาพภาพนี้นี่คืออุณหภูมิของน้ำทะเลนะครับ
อุณหภูมิตรงอ่าวตรงนี้เนี่ยนะครับบริเวณอ่าวไทยนะครับ
จะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีส้มนั่นก็หมายความว่ามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ
การที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นแบบนี้เนื่องจากว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับแนวดวงอาทิตย์ตั้งฉากไปอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ
จึงทำให้น้ำมีการสะสมความร้อนอย่างต่อเนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์แน่นอนครับ
อุณหภูมิของน้ำที่สูงครับไปเจอกับอากาศเย็นหลังฝนตกเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้เกิดความแตกต่างกันระหว่างสภาพอากาศนะครับ
ร้อนกับเย็นเจอกันแบบนี้โอกาสที่จะเกิดลักษณะของพายุมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ
ที่ทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชกแรงเหมือนครั้งก่อนหน้านั้นที่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดที่อยู่บริเวณติดกับอ่าวไทยแบบนี้นะครับ

ส่วนอุณหภูมิทั่วไปเนี่ยนะครับก็ ตอนบนฝนที่ตกเยอะอากาศอากาศเย็นลงนะครับ
ส่วนในบริเวณทางตอนบนประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เหนือประเทศไทยของเราออกไปก็มีพายุอยู่สามลูกนะครับ
สองลูกเข้าไปในบริเวณประเทศจีนกับญี่ปุ่นนะครับ
ขออภัยนะครับประเทศเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะครับ
อีกหนึ่งลูกที่เห็นอยู่ด้านล่างเป็นพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ
เกาะตัวแถวไต้หวันแล้วก็เข้าไปที่จีน
พายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับ

ก็มีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในระยะนี้แรงขึ้นนะครับ
ฝนที่ก่อนหน้านี้หายไปในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานก็
ถูกดึงกลับมาเป็นหางของพายุลูกนี้
แล้วก็ผ่านบริเวณทางพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานของไทย
ก็ทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับ
สถานการณ์คลื่นคุณผู้ชมดูในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
สีม่วงคือคลื่นที่มีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
จะมีการเขยิบเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งบริเวณฝั่งอันดามันมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ใครที่จะใช้ชีวิตจะเดินทางตามท้องทะเลนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันคงอาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ
เพราะนอกจากคลื่นที่แรงถึงแม้ฝนจะตกไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ว่ากำลังของคลื่นที่ซัดเข้ามาตามแนวชายฝั่งทำให้เกิดอันตรายได้

ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างต่างที่อยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับ
รวมไปถึงทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่ใช้ชีวิตไปเดินทางท่องเที่ยวในบริเวณดังกล่าวด้วยนะครับ
ดังนั้นใครจะสัญจรผ่านเส้นทางตามริมชายฝั่งแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ